คุณเคยช้อปปิ้งในออนไลน์กันไหม

โดยเฉพาะสาวจะต้องรู้จักคุ้นเคยกันดี
แต่ว่าการช้อปปิ้งออนไลน์มันก็เสี่ยงคุณผู้ชม
เพราะว่าแม่ค้าโกงก็เยอะเหมือนกัน
เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งถูกโพสต์

คนโกงเจอคนจริง
คือลูกค้าซื้อของแล้วโดนแม่ค้าโกง

ทวงเงินคืนสี่พันบาทค่ะคุณผู้ชม
ตังคืนมา ไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามากันเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาหน้ามา ถ่ายเข้าไป คุณเล็กครับ ออกมาข้างนอกดีกว่าผมจะได้ อีนี่มันโกมันโกงเป็นสันดานเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมไม่อยากเข้าไปบ้านคุณ

เพราะว่าเอาชื่อมันไปเสิร์ชมาในเน็ตมันทำอย่างนี้กับทุกคน แก่แล้วไม่รู้จักแก่ แก่แล้วไม่รู้จักหาทำอาชีพดีๆทำแก่แล้วมาโกง น้องใบตอง

นมากบุกไปด่าถึงบ้านของแม่ค้าเลยนะคะ

บุกไปเลยไปทวงเงิน สี่พันสามร้อย บาท
เขาใช้วิธีไหนรู้ไหมในการไปบ้านแม่ค้า

ว่าแม่ค้าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

แม่ค้าคนนี้เคยโกงลูกค้ามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

และก็มีการใช้วิธีด่าว่าคมขู่รวมถึงอัดคลิปแบบนี้นะคะ

ตามวิถีที่เขาเขียนว่าคนจริง
ในยุคที่การค้าออนไลน์มันเฟื่องฟูเหลือเกิน

ยอมโอนเงิน สี่พันสามร้อย บาทนี่คืนให้ทั้งหมดเลย
เผินข่าวนี้เหมือนไม่มีอะไรนะคุณ

บรรดาเพจของผู้รู้กฎหมายเขาเห็นคลิปนี้แล้ว

กลัวว่าจะมีการทำตามคลิปแบบนี้
คนจริง สองพันยี่สิบ เกิดขึ้นอีกบ่อยครั้ง

เขาบอกว่าถึงแม้ว่าแม่ค้าออนไลน์จะโกงจริงหรือไม่จริง

แต่ในคลิปเป็นหลักฐานความผิด
ขณะที่ลูกค้าบุกรุกค่ะ
บุกรุกบ้านในยามวิการ
มีการขู่กันโชคทรัพย์

มีการทำร้ายร่างกายกันด้วย

ผิดพรบทวงหนี้
นี่ไงอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังคุณอ่านมานะคุณใบตอง
ข้อหาแล้วนะที่ลูกค้ารายนี้จะโดนแจ้งข้อหานะ
เห็นไหมล่ะคุณรวมโทษสูงสุดในแต่ละข้อหาที่พูดมา
นี่มีโอกาสติดคุกถึงสิบปีเลยนะ
เห็นไหมผู้รู้กฎหมายเขาก็มาบอกนะคะว่าคนจริงสองพันยี่สิบแบบนี้
ก็ระวังกันด้วยกลัวว่าจะมีคนเห็นแล้วอุ๊ยทำตามทำได้
ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องใช้ขั้นตอนตามกฎหมาย
ใครโดนโกงไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

แต่ว่าไม่สามารถไปขู่เขาไปทวงเงินคืนเขา
หรือไปบุกบ้านเขายามวิการหรือไปทำร้ายไปด่าทอเขาแบบนี้
มันผิดกฎหมายอันนี้ฝากเตือนนะเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ
ใช่คือผู้เสียหายนะบางทีเดี๋ยวเกิดจะติดคุกขึ้นมาด้วยซ้ำนะ
เกิดไปทวงในลักษณะแบบนี้มันผิดกฎหมาย คือเราโดนโกงแถมเราติดคุกด้วยอะ
ไม่คุ้มนะคะ สี่พันอาจจะได้คืนมาแต่ไม่คุ้ม ค่าปรับที่ต้องจ่ายอะ
ไม่คุ้มมาฝากเตือนกันเอาไว้ให้เป็นความรู้อุทาหรณ์กันนะครับ